มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก็คือคืนวันที่สี่ตุลาคมเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มีคนร้ายใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้านะสักประมาณ หกเจ็ด คน
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายสองสามีภรรยาที่เขาเปิดบ้านเป็นร้านขายของชำอะค่ะ
สามีพระยาคู่นี้เนี่ยเป็นชาวไทยเชื้อสายมอนตัวสามีเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
ภรรยานี่บาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วเขาก็มีลูกสาวคนหนึ่งอายุสิบสามปี
ลูกสาวรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยพังประตูห้องนอนเข้าไป
แล้วพอประตูเปิดลูกสาวอยู่หลังประตู คนร้ายเลยมองไม่เห็นแล้วก็ห้องปิดไฟมืดด้วย
แต่ลูกสาวคนนี้มองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างคุณภาคภูมิ

ใช่คนร้ายไม่รู้ แต่ลูกสาวเนี่ยมองเห็นเหตุการณ์คือเห็นว่าพ่อถูกฆ่าค่ะ
เห็นว่าแม่ถูกทำร้ายจนเจ็บหนักเจ็บสาหัสนะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยที่คนร้ายบุกเข้าไปไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปเลยนะ
ก็เลยคาดว่าไม่ใช่การชิงทรัพย์แน่
อาจจะเป็นเรื่องของปมธุรกิจหรืออาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว

ตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเป็นตึกแถวชั้นเดียวนะคะ
ในพื้นที่บ้านป่ายุบตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
คนร้าย หกถึงเจ็ด คนค่ะ
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายนายเม็ดอายุ สี่สิบ ปี
และนางสาวชะเอมอายุสี่สิบสองปีเป็นสองสามีภรรยานะคะ
เป็นชาวไทยเชื้อสายมอนเขาทำงานรับจ้างแล้วก็เปิดร้านเป็นร้านขายของชำ
ในเม็ดถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอยู่ในห้องพักค่ะ
นางเอมภรรยาเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาส่วนลูกสาว
ลูกสาวอายุสิบสามปีไม่ได้รับอันตรายนะคะ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุอยู่หลังประตูพอดี

เห็นเหตุการณ์ว่าคนร้ายลงมือฆ่าพ่อของเธออย่างโหดเยี่ยม
เจ้าหน้าที่เจอท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่พงหญ้าใกล้บ้านที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ก็เลยเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ

นาทีที่คนร้ายบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายพ่อและแม่ของเธอค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มนะคะ
นางเฉเอมผู้เป็นแม่เนี่ยค่ะกำลังนั่งคิดเงินจากการขายของอยู่ในร้าน
จู่ก็มีคนร้ายเป็นชายชะกัน หกถึงเจ็ด คน
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาสามคันค่ะ
ทั้งหมดใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้านะคะ
บุกเข้าไปในร้านแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยทุบตี
มีอาวุธมีคมด้วยค่ะฟันนางเฉเอมเข้าที่แขนจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
นางเฉเอมก็ร้องขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นเนี่ยในเม็ดอยู่ในห้องพักด้านในอยู่กับลูกสาวก็ออกมาช่วยภรรยา
แต่กลับถูกคนร้ายสี่คนผลักประตูห้องเข้าไปด้านใน
แล้วก็ใช้ไม้ตีใช้อาวุธมีคมนะคะ
ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหล็กขูดชาร์ปอะค่ะ
แทงเข้าไปที่ในเม็ดแทงที่บริเวณหน้าอกที่ท้องแล้วก็ที่หลัง

จนเสียชีวิตจมกองเลือดต่อหน้าต่อตาลูกสาว

ก็เลยไม่ถูกทำร้ายแล้วก็รอดชีวิตมาได้
หลังก่อเหตุคนร้าย หกถึงเจ็ด คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ติดเครื่องไว้

บอกว่าตอนแรกหนูนั่งดูทีวีอยู่
แล้วแม่ก็ได้ยินเสียงรถว่าใครขับผ่านมา
แม่ก็หันมาถามลูกนะว่ารถใครดูน่ากลัว

เดินไปเปลี่ยนเสื้อในห้องเพื่อที่จะไปอาบน้ำ
หลังจากนั้นล่ะค่ะกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็วิ่งกรูกันเข้ามา
แม่เนี่ยกรี๊ดเลยนะคะแล้วก็ถูกรุมทำร้าย
พอได้ยินเสียงลุกขึ้นมาก็ออกมาจากห้องแล้วถามว่ามีอะไรกัน
คนร้ายก็เลยผลักประตูเข้าไปทำร้ายพ่อ
ประตูดันมาบังตัวลูกสาวเอาไว้พอดี
แล้วก็มีชั้นบังเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ในห้องตอนนั้นปิดไฟด้วย
คนร้ายก็เลยมองไม่เห็นลูกสาวอะค่ะ
แต่ลูกสาวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังติดตาอยู่เลย
ขอประนามกลุ่มคนร้ายว่าเลวมากที่ฆ่าพ่อแม่
พ่อเนี่ยตายแม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ลงพื้นที่ไปคุยกับลูกสาวเนี่ยนะคะ
ลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยแม่พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่ยังต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ
ตัวลูกสาวเองบอกว่าพี่สาวอีกสองคนกับญาติญาติทำใจไม่ได้เลย

รับว่าตอนนี้แม่อยู่ที่โรงพยาบาล
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อเสียชีวิตแล้วนะคะ
ลูกสาววัยสิบสามปีคนนี้ที่รอดชีวิตมาได้บอกว่า

คุยกันว่าเดี๋ยวต้องรอให้แม่หายจากอาการบาดเจ็บก่อน
แล้วค่อยบอกแม่ว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นลูกสาวบอกว่าไม่รู้เลยจริงว่าเกิดจากเรื่องอะไร
ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทำธุรกิจค้าขายอย่างสุจริตมาโดยตลอดไม่รู้ว่าคนร้ายต้องการอะไร
ลูกสาววัยสิบสามคนนี้ยังบอกกับคุณระวีการนักข่าวของเรานะคะว่า
ตอนนี้ยังกลัวอยู่เลย
ภาพที่คนร้ายลงมือฆ่าพ่อยังติดตาอยู่เลย
ตอนเกิดเหตุพ่อได้ยินเสียงแม่กรี๊ด
กรีดร้องก็รีบวิ่งออกไปช่วยแม่
แต่คนร้ายเนี่ยผลักประตูเข้ามา
เธอก็เลยถูกประตูบังเอาไว้มีชั้นวางของบังเอาไว้อีก
ห้องปิดไฟอีกคนร้ายก็เลยมองไม่เห็นลูกสาววัยสิบสามคนนี้ค่ะ
ตอนแรกหนูนั่งอยู่ตรงประตูห้องดูโทรทัศน์อยู่
แล้วหนูก็ได้ยินเสียงรถขับผ่านก็หันไปมอง
เจอรถแบบขับผ่านไปสามคัน

แม่ก็บอกว่าเฮ้ยรถไหลอะน่ากลัว

แล้วเขาก็วิ่งวิ่งเข้ามาแล้วก็
ตอนที่เขาวิ่งเข้ามาหนูไม่เห็นเพราะหนูเข้าห้องไป
เพราะหนูได้ยินเสียงแม่กรี๊ด
หนูก็เชิกไปดูเขากำลังฟันแม่อยู่อะ
ทีนี้หนูก็แบบพยายามจะปิดประตูทีนี้พ่อเขาพ่อเขาบอกว่ามีอะไรกันอะเพราะพ่อกำลังหลับอยู่มีอะไรกันอะทีนี้หนูก็จะปิดประตูพ่อพ่อเขากำลังจะไปเปิดประตู
ไปดูแล้วเขาก็ผลักประตูเข้ามาเข้าประตูเข้ามาแล้วหนูอยู่หนูอยู่

บังหนูเขาก็มองไม่เห็นเพราะมันปิดไฟ นะคะแล้ว
ก็ลุมทำพ่อหนู เห็นแบบเขาถือมีดไม่เห็นถือมีด เห็นยังไงคะ
ประมาณสิบนิ้วอีกสิบเซนสิบเอ็ดเซนวันนี้
มันไม่ใช่มีดยาว หนูเห็นอันเล่มเดียว กี่คนคะที่ถือ มีคนเดียวที่ถือมีด
ไม่รู้ว่าแค่คนเดียวเปล่าต้องเห็นอันเดียวไม่เห็นเล่มเดียว
แล้วเขาทำท่ายังไงคะ
ร้องไห้อยู่อะวิ่งออกหลังบ้านหนูก็ไปห้องเช่าห้องเช่าตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วหนูก็ไปเรียกคนเรียกบอกว่าเรียกบอกว่าแม่โดนฟัน
ทีนี้หนูก็เดินออกมาจากห้องเช่า
แล้วพอหนูมองไปเพราะเขาก็วิ่งขึ้นรถหนีออกไปฝั่งนู้น

คิดยังไงบ้างในใจ แล้วก็

แบบแล้วทีนี้แบบจริงเป็นความจริง

สุดท้ายไม่รอด

นั่งเอาผ้าปิดขาที่โดนฟัน
ส่วนพ่อก็นอนอยู่ในห้อง
ตอนแรกพ่อก็ขยับอยู่แต่บอลนกเอาไปอีกทีนึง

ข้อตาค้าง ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะที่หนูเห็น ส่วนที่

แล้วก็ตรงอกโดนโดนเหล็ก
ชอบ หนูได้เข้าไปประคองพ่อ
ไหมหรือพูดอะไรกับพ่อ ค่ะหนูหนูมันจะพูดแต่หนูก็แบบไปดึงบอกขึ้นหนูก็เรียกพ่อ
ส่วนสาเหตุที่คนร้ายบุกเข้าไปลงมือฆ่าเนี่ยนะคะ
ลูกสาวบอกว่าน่าจะเป็นปัญหานอกบ้านของพ่อ
เพราะว่าคนในครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ

เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนั้น
พ่อไปมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่านะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ก็ได้ไปเจอกับญาติของผู้ตายด้วยนะครับ
ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในที่เกิดเหตุอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลังจากได้ยินเสียงลูกวัยสิบสามปีของผู้ตาย

ก่อนจะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ทันทีที่พี่ไปเห็นนะคะ คือ
ภาพพื้นที่เป็นยังไงแล้วแล้วพบเห็นอะไรบ้างเห็นคนร้ายไหม

ไปแล้วหรือขับมอไซค์ไปแล้วหรือยังไง
หลังเกิดเหตุแล้วค่ะไม่มีคนร้ายแล้วค่ะ
เจอแต่น้าที่นั่งอยู่แล้วก็เลือดท่วมตัว
ก็น้าผู้ชายอยู่ในห้องนอนค่ะ
รู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
น้องอยู่ในอาการยังไงบ้างคะตอนนั้น น้อง

ร้องไห้ค่ะแล้วก็พยายามเรียกให้คนมาช่วย

แล้วพี่ อยากให้จับคนร้ายได้เร็วๆค่ะ เห็นใจครอบครัวนี้มากน้อยแค่ไหน
มากค่ะเพราะว่าเป็นญาติด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านด้วย
คือนอกจากความหวาดระแวงของญาติญาติ
เพราะว่ากลัวว่าคนร้ายจะกลับมาอีกนะฮะ
ความไม่ปลอดภัยเนี่ยอันนี้ระแวงแน่นะครับ
ชาวบ้านหลายคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

เนื่องจากเข้ามาอยู่ในพื้นที่กันได้ร่วมหกปีแล้ว

ขณะนี้เพื่อนบ้านทุกคนต่างเห็นใจครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสามปี
ที่ต้องมาสูญเสียพ่อไปแม่ก็ยังบาดเจ็บหนัก
ที่ผ่านมาผู้ตายอาจจะเป็นคนที่ดื่มสุรา
แล้วก็มีทีท่าที่เป็นคนพูดจาเสียงดัง
แต่ก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ส่วนศพของในเม็ดนะครับตำรวจได้ส่งไปตรวจชนะสูตร

ญาติก็กำลังรอรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ก็จะมีที่วัดหัวนาซึ่งเป็นวัดใกล้บ้าน
ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปว่าจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลกี่วันอะไรยังไงนะครับ
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับญาติแล้วนะครับ
ทางตำรวจได้เรียกญาติแล้วก็เด็กหญิงวัยสิบสามปี
มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองกาญจนบุรีนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดพร้อมกับภูมิกับการสพเมืองกาญจนบุรี
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองกาล
ได้ร่วมการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีด้วย
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดบอกว่า
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อเร่งหาตัวคนร้าย
ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับแนวทางการสืบสวนต่าง
แต่ว่าถ้าเรื่องปมการสังหารตำรวจตั้งไว้หลายประเด็น
เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวความขัดแย้งในเรื่องอื่น
ส่วนประเด็นก่อนหน้านี้ที่ผู้เสียชีวิตไปรับงานก่อสร้าง
ก็กำลังตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตไปมีความขัดแย้งกับใครหรือไม่
เนื่องจากตำรวจทราบข้อมูลว่าผู้ตายไม่ได้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่นะครับ
เป็นเพียงผู้รับเหมาก่อสร้างรายเล็ก

การชนะสูตรศพในเม็ดนะคะเบื้องต้น
แพทย์บอกว่ามีแผลถูกตีที่ศีรษะ
แล้วก็มีแผลถูกแทงตามลำตัวเนี่ยทั่วร่างกายเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
คนร้ายดูเหมือนว่าไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์นะคะ

ว่าน่าจะเป็นความแค้นส่วนตัว
สำหรับลูกสาววัยสิบสามปีตอนนี้อยู่ในความดูแลของญาติค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาชุดสืบสวนลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปหาเบาะแสของคนร้ายไปหาดูมูลเหตุจูงใจ
ก็ได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านกลุ่มชาวไทยเชื้อสายมอนที่อยู่แถวนั้น
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปากซอย
กล้องวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่งนะคะแต่กล้องเสีย
ตอนนี้ก็เลยต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดอื่น
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีค่ะ
แล้วก็จะส่งทีมเจ้าหน้าที่วิทยาการพิสูจน์หลักฐาน
เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมนะคะ
กล้องวงจรปิดจะสำคัญมากนะคดีนี้นะ